ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ แล้วก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ทางสำนักงานชาติเนี่ย กำชับนะครับ
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองให้มีการสกรีนคนเข้าอยู่แล้วออกนะครับ

ทางผู้จัดการ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับท่านพลโทสมพงษ์ชิงดวงได้สั่งการนะครับ
ให้ทางบกตมสามมีการ ตรวจสอบพื้นที่ อย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ
รายแรกเป็นผลการปฏิบัติของกองกับสืบสวนบกตมสามนะครับ
โดยพันเอกรัชพงศ์เพียสุดได้สืบทราบว่ามี ชาวเกาหลีที่หลบหนี
นะครับ ในการที่เป็นประกอบอาชญากรรมประเภทบ่อนการพนันออนไลน์
เข้ามาอยู่ในประเทศไทยโดยมาสมัครงาน
เป็นพนักงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพานักท่องเที่ยว
เข้ามาตีกอล์ฟในเขตพื้นที่จังหวัดชลบุรีพัทยา
ก็จึงได้มีการระดมกำลังเข้าดำเนินการจับกลุ่มนะครับ
ได้ชาวเกาหลีคนนี้นะครับโดนหมายจับหลายหมายนะครับที่ประเทศเกาหลี
เข้ามายังมีการข่าวว่า ทำบ่อนออนไลน์เนี่ยก็อยู่ในหลายประเทศ
นะครับ ส่วนประเทศไทยยังไงก็คงจะต้องมีการสืบสวนขยายผลต่อไปนะครับ